คือการเสียชีวิตของคุณโมเนี่ยคุณลีน่าจังออกมาวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตแล้วบอกเลยนะคะว่าไม่เชื่อว่าเธอเนี่ยจะไปอยู่ท้ายเรือไปนั่งฉี่แล้วตกเรือแล้วจนกระทั่งเสียชีวิตอีกมุมหนึ่งแม่ลีน่าจังก็ยังขอคุณแตงโมตรงบอกว่าขอให้แม่ถูกรางวัลที่๑จะเอาเลขทุกเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณโมเนี่ยมาซื้อมาซื้อ
ตอรี่เลขอะไรบ้างฟังจากปากแม่ลีน่าจังค่ะ แตงโม โดนบันดาลให้แม่ถูกหวยงวดนี้นะรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะแตงโม แม่แตงโมนิดาแม่ซื้ออายุหนูนะจ๊ะ
แม่ซื้ออายุหนูสามแปดสามเจ็ดแปดสามเจ็ดสามแล้วแม่ก็ซื้อพศเกิดหนู

แล้วก็ซื้อวันเกิดหนูด้วยนะสิบสามกันยาแม่ก็ซื้อหนึ่งสามสามหนึ่ง
แตงโมโดนบันดาลนะมาแกล้งเปิดกระโปรงแม่
โดนบันดาลให้แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะลูก